กลับมาน่ารักเหมือนเดิมแล้วนะคะ

ลูกชายเนี่ย request ขอรถมอเตอร์ไซค์

ห่วงลูกชายอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ

หากอนาคตตัดสินใจจะซื้อให้ก็คงต้องปรึกษาคุณแม่เขาก่อน คุณพลอยพลอยพันธ์นั่นเองค่ะ ผมก็เลยจับไปนั่งเขาก็ชอบกันใหญ่เลยเขาก็นั่ง
จับแฮนด์จับอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าอยู่ๆก็หันมาแพนเตอร์หันมา มอเตอร์ไซค์ป๊าป๊าใหญ่มากเลยอะป๊าป๊าซื้อคันเล็กๆให้แพนเตอร์นะครับโอ้ แต่ยังไงต้องรอให้โตก่อนนะครับคือเรื่องของการซื้อมอเตอร์ไซค์หรือให้ลูกขี่จริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีหมายถึงว่าคงต้องตกลงคู่กันอยู่แล้วนะครับ

แต่ว่าเรื่องลูกก็ต้องปรึกษาตกลงร่วมกันนะคะ

ทั้งเรื่องงานตรงต่อเวลาเป๊ะเลย
รวมถึงวางแพลนจะลุยโปรเจกต์อีกหลายอย่างเลยนะ

ตอนนี้มันก็อยู่ในเรื่องของการทำงานล้วนเลยอย่างนี้ครับ
แล้วก็ระบบรูทีนชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนเลยครับ

สี่ทุ่มล่วงแล้วอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ลุยงานตลอด

พี่ปีเตอร์ตัวนี้ช่วงนี้ลุยงานหนักมีทั้งงานละคร
แล้วก็รายการส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วยนะคะ
ก็เป็นการขับขี่มอเตอร์ไซค์พาไปในที่ต่างๆ adventure หนุ่มๆน่าจะชอบ

ใช่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการตรงต่อเวลา
แล้วก็โปรเจกต์งานต่างที่สำคัญเขาออกมาบอกก่อนหน้านี้
ตัวเขาเองเนี่ยจะเปลี่ยนรูปร่างตัวเองให้มีซิกแพคด้วยเพื่อ
เอาใจแฟนโดยเฉพาะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะคะ